นายสันติโหลทองนายกสมาคมกีฬาอีสปอร์ตแห่งประเทศไทย
เปิดเผยความคืบหน้าการแข่งขันอีสปอร์ตในมหากรรมกีฬา
ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพนะครับระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ พฤษภาคมปีหน้าว่า
สภาโอลิมปิกแห่งเอเชียมีมติล่าสุดในการเปลี่ยนเกมสำหรับชิงชัยในรายการนี้
หลังจากได้ประกาศรายชื่อหกเกมไปก่อนหน้านี้นะครับ
เกมแนวจักรยานซิมูเลเตอร์โดยมีการยืนยันอย่างเป็นทางการแล้ว